ส่วนบรรยากาศงานลอยกระทงเมื่อวานนะครับเราไปดูกันหน่อยนะครับ
นักกีฬาไทยหลายต่อหลายคนก็ร่วมทำกิจกรรมโดยเฉพาะคู่พี่น้องจุฑานุกาลครับ
เราไปดูฝากฝั่งของเลสเตอร์กันก่อนนะครับ
สโมสรฟุตบอลชื่อดังในศึกพรีเมอร์ลีกอังกฤษที่มีคนไทยเป็นเจ้าของ
ก็มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอครับร่วมกระแสวันลอยกระทงครับ

ระหว่างทำกระทงนั้นฟุ๊กก็ถามอัลไบตันว่าสมัย
ชอบทำงานศิลปะที่โรงเรียนหรือเปล่า
ก็ตอบนะครับว่าเขาช่วยงานวิชาศิลปะของลูกสาวบ่อยมาก
แล้วก็ยังแอบแซวขำว่ากระทงที่ฟุ๊กทำออกมานั้นดูไม่ดีเลย

แล้วก็ให้แฟนบอลตัดสินว่าของใครสวยกว่ากันแน่ครับ
ขณะที่คู่พี่น้องนะครับ นี่ครับ จุฑานุกาลนะครับโปรโมโปรเมครับก็เดินทางไปครับที่ ไอคอนสยามนะครับ
เมื่อวานไปร่วมพิธีในการลอยกระทงโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรม แบบผสมริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนี่ยครับ
สุดๆแล้วนะครับสำหรับภาพนี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากนะครับทางโปรเมนะครับคว้ารางวัลใหญ่ของ แอล พี จี เอ ทั้งหมดแล้วก็โปรโมพี่สาวเนี่ยก็อยู่อันดับสิบเก้าของโลกนะครับ
ในงานก็มีการเปิดตัวเป็น brand ambassador นะครับของไอคอนสยามด้วยหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย
เฉพาะเอริยาที่กวาดทุกรางวัลใหญ่ของ แอล พี จี เอ นะครับเช่นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีนักกอล์ฟที่ทำเงินรางวัลสูงสุด
ผลงานที่ดีที่สุดใน ห้า รายการเมเจอร์แล้วก็ทำสกอร์เฉลี่ยดีที่สุดด้วยครับ
ส่วนที่เชียงรายครับซึ่งเรามีการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบหก เจียงไฮเกมส์
ก็มีบรรดานักท่องเที่ยวรวมถึงนักกีฬาครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่มาร่วมในงานลอยกระทงที่บริเวณเทศบาลนครเชียงรายจำนวนมากเลย

แล้วก็เรื่องของกิจกรรมที่ถือว่าสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน

มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปกันด้วย
ก็มีการมาแจกกระทงกันด้วยนะครับ
แล้วก็อาหารฟรีให้กับประชาชนที่เดินทางมาลอยกระทง

โดยมีตำรวจท่องเที่ยวของเชียงรายเป็นแม่งานในการดูแลอำนวยความสะดวกครับ